สวัสดีครับในระยะนี้ใครที่อยู่บริเวณภาคอีสานตอนบน
ถ้าหากตอนกลางวันออกไปข้างนอกอาจจะรู้สึกร้อนแสบผิวหน่อยนะครับ
เพราะว่าในระยะนี้ถ้าหากฝนไม่ตกเนี่ยนะครับอากาศจะร้อนเป็นพิเศษแดดจะแรงเป็นพิเศษ
เพราะว่าตอนนี้เองดวงอาทิตย์นั้นเข้ามาตั้งฉากในพื้นที่ดังกล่าวอยู่
สิ่งหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากเนี่ยนะครับ
สิ่งที่จะตามมาก็คือการเกิดร่องฝนหรือว่าแนวฝนนั่นเอง
ร่องฝนนี้ถือว่าเป็นแนวสำคัญนะครับที่จะกำหนดทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุ
ตอนนี้เนี่ยนะครับดวงอาทิตย์นั้นอย่างที่บอกแล้วครับมาตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานของเมืองไทยของเรา
สิ่งที่ตามมาอีกหนึ่งเดือนก็คือร่องฝนนั้นจะค่อยตามมาตามหลังดวงอาทิตย์
แล้วก็มาอยู่ในบริเวณดังกล่าวนะครับก็จะทำให้พายุมีโอกาสผ่านในบริเวณดังกล่าวในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า
แต่สิ่งที่น่าจับตาก็คือในช่วงวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาของเดือนที่แล้ว
ดวงอาทิตย์เข้ามาตั้งฉากในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือของไทยนะครับ
นั่นก็หมายความว่าในวันที่ ยี่สิบ นี้โอกาสที่พายุจะเคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนบนของไทยก็จะมีมากขึ้นไปด้วย

แต่ว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับการตรวจสอบจากระบบพยากรก็พบว่ามีโอกาสการเกิดพายุ
แต่ว่าพายุนั้นยังไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองใดของเรา
ไปเคลื่อนที่ผ่านบริเวณทางตอนบนของเมืองไทยของเราอยู่
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะเริ่มเกาะตัวในช่วงวันที่ห้านี้เป็นต้นไปแน่นอน
การก่อตัวของพายุนี้ก็ทำให้มรสุมนั้นแรงขึ้นครับ
การที่มีมรสุมแรงแบบนี้ความชื้นเพิ่มมากขึ้น
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับว่าสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไรกันบ้าง
ช่วงวันหยุดนี้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ตอนนี้ก็จะเพิ่มไปเป็นประมาณ๑หกสิบเจ็ดสิบของพื้นที่
ในช่วงตั้งแต่วันที่ห้าต่อเนื่องไปจนถึงวันที่แปดนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเช่นเดียวกันนะครับ

ไปอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกัน

โอกาสการเกิดฝนนั้นอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับ

จุดที่อยู่ติดกับแนวภูเขาที่กั้นระหว่างไทยกับพม่านะครับ
ส่วนภาคตะวันออกก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ
จาก๑๔๐ก็เป็น๑๖๐๗๐ของพื้นที่

คลื่นก็จะแรงด้วยนะครับ สองถึงสาม เมตร

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนคลื่นนั้นตั้งแต่สุราธานีขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เมตร

โอกาสการเกิดฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ

จะอยู่ที่ประมาณสองถึงสี่เมตรนะครับ

การเกิดฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ

โอกาสการเกิดฝนก็จะอยู่ที่ประมาณ๑๔๐หกสิบของพื้นที่
นี่คือสิ่งที่มีการคาดการณ์ไว้
แล้วก็มาเตือนประชาชนที่ตอนนี้อยู่ในแหล่งน้ำ

ต้องจับตาดูแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ